วุ่นที่พยาวคุณแม่คนหนึ่งไปคลอดลูกแล้วลูกเสียชีวิต
ระหว่างที่เดินทางไปรับศพลูกที่โรงพยาบาลศพหาย
ศพหายแต่คนที่เอาศพลูกมาคืนคือรอปภ.
อ้าว เอาแล้วเอาศพเข้าไปทำไมคุณผู้ชม
คลิปนี้เป็นคลิปที่กู้ภัยถ่ายไว้อยู่ในห้องดับจิตของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่พยาว
หลังจากพยายามติดตามขอรับศพเด็กทารกกลับไปเพราะว่าคลอดและเสียชีวิต
แต่ว่าตอนไปหาหาศพไม่เจอนะสร้างความแปลกใจให้กับทุกคน
กระทั่งโรงพยาบาลตรวจสอบไปตรวจสอบมาปรากฏว่าคนที่เอาศพเด็กไป
ก็คือรอปภของโรงพยาบาล
แต่รบพออ้างว่าได้รับการว่าจ้างจากพ่อของเด็กนั่นแหละ

ทางโรงพยาบาลก็เลยขอให้รอปภนั้นนำศพมาคืนก่อน
แต่ทางรบพอเอาศพเด็กใส่ถุง

แล้วปีไว้ไปไหนอะกี้
ผีไปไหน เมื่อคืนน่ะแช่แช่ตู้นี้ตู้นี้ เมื่อคืนแช่ตู้นี้ไงแล้วก็รอที่ว่าคนเขามาทำสะเดาอะ มาเรียกตำรวจดีกว่า ไม่เอาแล้วผมเรียกตำรวจแล้ว พี่เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ใช่ครับคือจากที่ห้องคลอดน่ะเขาก็ใส่ถุง
โอ้โหคือเด็กคนนี้เสียชีวิตคืนวันที่สิบเก้าตอนสามทุ่ม
ก็เลยฝากศพเด็กไว้ห้องเย็นของโรงพยาบาล
อีกวันหนึ่งจะมารับแต่ว่าสุดท้ายพอไปแล้วหาไม่เจอ
นะฮะเนื่องจากว่าเขาบอกว่ารบพออ้างแบบนี้ว่า
ติดต่อไปยังพ่อแม่เด็กบอกว่าให้จัดงานศพให้หน่อย
เขาก็จ่ายเงินค่าจ้างกันไปจนกระทั่งกู้ภัยมารับศพ

เจอเพียงเจ้าหน้าที่ห้องดับจิตเท่านั้นบอกว่าก็ไม่มีศพเด็กอยู่แล้ว
เอกสารก็ไม่มีใครเซ็นว่านำศพเด็กออกไปจนกระทั่งค่ำของยี่สิบมิถุนายนเนี่ย
กู้ภัยไปเจอกับรอปภก็เลยถามไปถามมาบอกว่า
มีคนมารับไปทำพิธีแล้วไล่ถามไปเอาอยู่ตรงไหนสุสานไหน
อ้ำอึ้งบ่ายเบียงใบบ่ายเบี่ยงมาสุดท้ายเอาศพเด็กใส่ถุงพลาสติกสีแดง
มาคืนคุณผู้ชมตอนนี้ทางครอบครัวอยากจะให้ทางด้านของตำรวจ
กับเจ้าหน้าที่สอบสวนรบพออย่างละเอียดนะครับ
ซึ่งมีรายงานว่าทางโรงพยาบาลชี้แจงไปแล้ว
ว่าศพเด็กไม่ได้หายแต่ว่าเกิดจากการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน
แต่เรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อว่าข้อที่จริงเป็นอย่างไร
เพราะสงสัยว่าจะมีขบวนการนำศพเด็กไปทำอะไรที่ไม่ดี
เกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณสัยหรือเปล่านะครับ